จริงๆรองเท้าหลักหลักแปดเก้าแสนล้านหนึ่งล้านสองจริงๆมันมีนะฮะ
ผมว่าจุดแข็งของผม คือความหลากหลายของสินค้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าราคาสูงเท่าไหร่ หายากแค่ไหนจำนวนบนโลกนี้มีกี่คู่
ผมคิดว่าผมสามารถหาได้ทุกอย่างครับ
ก่อนทำอาชีพเนี้ยผมทำงานมาประมาณห้าปีแล้ว ผมก็เจออะไรมาเยอะมากครับเลย
เรื่องท้อเรื่องอะไรพวกนี้มันท้ออยู่แล้วเป็นปกติครับแต่ว่าก็ทราบอยู่แล้วว่าท้อแล้วทำยังไง
เวลาทำอะไรเนี่ย มันต้องทำแบบว่าอย่างอย่างจริงจังฮะอยากอยากอยู่กับมันอยากประสบความสำเร็จกับมัน
มากกว่าแบบว่าที่เราเคยทำงานมาทุกอย่าง เลยมองมันว่ามันจะเอาเป็นอาชีพเราได้ไหมมันจะหาเลี้ยงเราได้ไหม
ก็พอหาคำตอบไปเรื่อยๆมันก็มันก็ตอบว่าได้ผมก็เลยหยุดทุกอย่างแล้วมาทำตรงนี้เลยฮะ
เรื่องธุรกิจถามว่าแน่นไหมเมื่อก่อนงานที่ผมทำไม่ใช่แบบนี้
เรารู้จักแค่ว่ารองเท้าคู่นี้ซื้อที่นี่ แล้วรองเท้าคู่นี้ขายที่นี่
คือคนซื้อกับคนขายเป็นไปได้ทุกที่ ผมแค่จับให้มันมาเจอกันแค่เนี้ยฮะ
กว่าจะลงตัวผมว่าน่าเสียหายไปหลักแสนอยู่ครับ
ความรู้รองเท้าสำคัญครับสำคัญมากด้วยครับถ้าเกิดว่าจะทำอาชีพนี้อย่างจริงจัง
เวลาเราเราซื้อของมา เราไม่ต้องพึ่งใครเราสามารถดูแค่แบบว่า
เขาแค่ส่งรองเท้ามาให้ผมแค่เนี้ยแล้วผมสามารถรู้เลยว่าคู่นี้แท้หรือปลอม
อีกหนึ่งอย่างที่ควรจะมีก็คือความรู้เกี่ยวกับว่า คู่เนี้ย
Detail งานมันมีอะไรบ้าง อย่างจอแดนอย่างเงี้ยหนึ่งคู่
ปกติจอแดนพื้นเป็นหน้าตาเป็นยังไง อ่ารองเท้าคู่นี้มี story อะไร
วัสดุมันใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกนี้ควรมีควรมีอย่างรุนแรงเลยครับ
รองเท้าอะถ้าเกิดว่าสมมุติมันจะออกหนึ่งครั้งอะครับแล้วทุกอ่าทุกคนรอรอตัวนี้ออกอยู่
ก็คือจังจังหวะเวลามันจะเป็นแบบนี้ครับ คือ step แรกอะราคาก่อนออก
Step ที่ สอง คือราคาตอนณเวลาที่ออก
สเต็ปที่สามคือหลังออกไป สามจังหวะเนี้ยครับมันต้องลงให้ถูกอะฮะ
ถ้าเกิดว่าลงถูกจะได้ลูกค้า ลงถูกในที่นี้หมายถึงราคาต้องต้องเป๊ะด้วยนะฮะ
ก็คือแบบว่าจังหวะนี้ควรลงราคานี้ จังหวะนี้ควรลงราคานี้จัง
นี้ควรลงราคานี้ ตรงเนี้ยฮะมันจะได้ผล
ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนขึ้นไปครับ
จริงๆรองเท้าหลักหลักแปดเก้าแสนล้านหนึ่งล้านสองจริงๆมันมีนะฮะ
ก็สามารถหาได้แต่ว่าค่านิยมในประเทศไทย

ที่ที่ลูกค้าจะมาซื้อรองเท้าราคาหลักล้าน
ที่เป็นสีขาวที่เป็นว่าเป็นรุ่นยอดนิยมตลอดกาลเลยไงฮะ
รองเท้ามันก็ราคาป้ายมันก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ
ในนี้ในนี้เขามีเขียนอยู่เป็นป้ายไทยอันนี้ สามพันห้าร้อย
แต่ว่าของผมมาใช้เทคนิคไม่เยอะมาก มันก็อยู่ราคาแค่แบบพันสองพันแค่เนี้ยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่าลายเยอะกว่านี้

ให้ลูกค้ามากกว่าครับมากกว่าที่จะรับเอง
อย่างแรกเลยครับผมจะดูจากการแต่งตัวของเขาว่าแนวไหน
ความรู้เรื่องรองเท้าเขามีมากน้อยแค่ไหน
แล้วผมก็จะลองสุ่มไปให้เขาว่าพี่ตัวนี้พี่ชอบไหม

แล้วลองไซส์หาสีปรับกัน
ก็คือง่ายๆต้องเก็บรายละเอียดจากลูกค้าก่อนว่า
รายละเอียดของตัวเขาเนี่ย มันเป็นยังไง
เราถึงจะเลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับเขาให้ลูกค้าได้
ที่รู้สึกว่าเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เรื่องของการทำให้ลูกค้า ผิดหวังอะฮะ

สั่งของแล้วไม่ได้ สั่งของแล้วมาไม่ตรงกำหนด
อย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าผมแคร์แคร์ลูกค้ามากกว่าเรื่อง

เพราะตัวผมเองเดี๋ยวผมผมรู้ว่าผมผิดตรงไหน
ผมแก้ไขตรงไหนผมทราบ แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีก
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องผมไม่สามารถควบคุมได้
มันเลยทำให้ลูกค้าเสียใจแบบว่าในบางทีอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนวัน release ราคาหนึ่งหลังราคาหนึ่ง
ราคาขึ้นลงยังไงฮะผมเก็บตังค์ลูกค้าเท่าไหน

คือบางทีอาจจะโดนต่างชาติบิดมา
หรือว่าคนไทยบิดมาให้ราคาต้นทุนมันสูงขึ้น
โดยที่แบบว่าเราไม่ได้กำไรหรือว่าเราเอ่อเข้าเนื้อไปเลยอะไรเงี้ย

ใช่ครับคนเลือกรองเท้าครับตอนนี้ต้องบอกว่าคนเลือกรองเท้าครับ